ก็ตามนั้น ตามที่พี่หนุ่มได้เขียนนะคะ
แต่นี่คือมันมีการฟ้องร้องไปแล้ว น่าจะเป็นการ เอ่อ
เท่าที่ทราบก็คือได้เหมือนมีการยื่นฟ้องอะค่ะ
พี่หนุ่มค่อนข้างนอยมาสองสามอาทิตย์แล้วตั้งแต่หลังปีใหม่เป็นต้นมา

ค่อนข้าง หน่อย พี่หนุ่มเครียดเครียด ขนาดไหนคะ นอยกับเหตุการณ์ เออ
เรื่องเครียดส่วนใหญ่ก็คือ ถ้าเกิดเขาเข้าบ้านมาเขาก็ไม่ได้แบบแสดงความเครียดอะไรให้เราเห็นเห็นเห็นมากนะ
เพราะว่าเขาก็ต้องทำหน้าที่คุณพ่อที่แบบกลับมาก็ต้องเล่นกับลูกอะไรอย่างเงี้ย

ตามที่ทุกคนได้ได้ทราบกัน
อย่างเบื้องต้นที่มันมีแบบเป็นเอกสารมาหรือว่าคดีเขาแค่พูดปากเปล่า

ไม่ค่อยอยากให้เรารับรู้เรื่องนี้เท่าไหร่

แล้วเมย์ก็พูดตรงว่าแบบเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน

เดี๋ยวเกิดโดนไปด้วยคนนึงจะ

เอ่อ ก็จริงๆแล้ว

พี่หนุ่มเนี่ยตอนเนี้ยเขาอ่า

แล้วก็เขาก็ต้องดำเนิน
สิ่งที่ในรูปแบบอาชีพของเขาเนี่ย
นั่นคือความนำเสนอเรื่องของข้อเท็จจริง
ผ่านทางบุคคลต่างๆที่ออกมาพูด
เขาก็ต้องเป็นสื่อกลาง
แล้วก็นำเสนอให้ประชาชนทุกๆคนทางบ้านเนี่ยได้รับชมรับฟังกัน

มันไม่ได้เป็นตัวเขานำเสนอแบบความคิดเห็นของเขา
แต่มันเป็นการผ่านจากบุคคลหนึ่งสู่บุคคลหนึ่ง

เกิดเขาพูดถึงแทนคนบุคคลนี้พูดมาแล้วคุณไม่พอใจ

อาจจะต้องเจอกรณีแบบนี้อะไรอย่างนี้ค่ะ

เมย์ว่าก็ส่วนหนึ่งก็คงต้องมีการเตรียมใจไว้บ้าง

แค่เตรียมใจก็ไม่แต่ก็ไม่คิดไม่มีก็จะดีกว่า

เขาจะยุติบทบาทการเป็นผู้ประกาศข่าวเลย
ว่าไม่นะคะ เพราะว่าถ้าพี่หนุ่มตัดสินใจแล้วนั่นคือเขามั่นมั่นใจแล้วก็ยืนหยัดที่จะทำต่อ
เพราะว่าถ้าเขาแบบลังเลก็ไม่ทำแต่แรก แต่ก็ยอมรับว่าเขาตัดสินใจแบบ
ก่อนเขาตัดสินใจเขาก็ถามมีถามเหมือนกันว่าเขาควรที่จะทำตรงนี้ดีไหม
เขาไม่ได้มีต้นทุนทางด้านเป็นผู้ประกาศข่าวมาก่อน

ตอนเช้าอย่างนี้ขนาดเมย์ว่าเมย์ตื่นเช้าไปส่งลูกแล้ว
คือความตั้งใจถามว่าเคยถามกันว่าเอ้ารีบไปทำไม

เขาต้องไปดูข้อมูลก่อนว่าวันนี้เขาต้องพูดเรื่องอะไรบ้าง
เขาจะนำเสนอให้คนดูยังไงในรูปแบบที่เข้าใจได้ง่าย
ไม่ยากจนเกินไปแล้วเป็นความเขาเรียกว่าไงอะ
อยากให้คนแบบมีความสุขในการฟังข่าวอะไรเงี้ย
เขาก็พยายามเขาก็ตั้งใจเขาตั้งใจมากแล้วเขาบอกเขาไม่ได้เก่งนะ
เขาแบบเขาต้องฝึกฝนอะไรอย่างนี้ค่ะ
พี่เมย์นี่เป็นครั้งแรกเลยไหมคะที่พี่หนุ่มโดนฟ้องแบบ
อันนี้ไม่ไม่ทราบเพราะว่าก็เพิ่งเกิดนะคะเนาะเพิ่งเกิดเลยก็
นิดนึง เขา มีแฟนแล้ว ค่ะ เหมือนจะเปิดใจมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ก็
เชียร์ ให้ผ่าน เรียบร้อย อนุมัติผ่านหมด แล้วเออ
เพื่อนก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ
ก็คือจริงแล้วก็คือแล้วแต่อ้ำอะค่ะ
แต่ก็ถือว่าอ้ำก็ออกมายืนยัน

เห็นเขาบอกว่าปีนี้เขาจะไม่เฉาแล้วนี่ เออ
เพื่อนก็ฟังแล้วยังแบบฟังข่าวตามทุกคนเหมือนกันละค่ะก็ยังแอบเออแหม
เป็นพูด ไม่สาวแบบทำเป็นแบบอวดเพื่อนวาเลนไทน์ก็คง

ว่าจะเฉาไหมเฉาหรือเดินต่อ